คุณเผื่อท้องหน่อยเพราะดิฉันยังมีของหวานมาฝากคุณอีก
มาด้านนี้สิคะคุณคะมาด้านนี้สามจานนี้จ้า
คุณเห็นหรือเปล่าที่อยู่ด้านหน้านี้

เดี๋ยวจะสาธยายให้ฟังว่ามีอะไรบ้าง

อย่างแรกคือขนมตะลุ่ม
ตะลุ่มคืออันไหนคะ ตะลุ่มคืออันนี้เลยสีเหลืองนี่เลยนะคะ

ตะล่อน ก็อาจจะอย่างนั้น

ขออีกคำคุณผู้ชมอาจารย์เห็นไหมครับ

คล้ายคัสตาร์ดเนี่ย

ขนมชื่อขนมตะลุ่มเป็นขนมไทยโบราณ

แล้วก็อีกส่วนหนึ่งสีขาวนี่จะเป็นแบบแป้ง

จะชี้ให้คุณผู้ชมเขาดู เนียนจริงๆ

จะหมดจานอยู่แล้วเนี่ยเออ
นี่นะไอ้ส่วนขาวนี่มันจะเหนียวนุ่ม

เออนี่ขนมโบราณหากินไม่ง่ายนะคุณผู้ชม

อีกอย่างหนึ่งมาดูข้างกัน อันไหนคะ
อันนี้ค่ะบุหลันด้านเมฆ

บูลันด้านหมอกเออ

ไหนขอไปดูเมฆหน่อย นึกว่าอยู่ท้องฟ้าจำลอง

ที่สำคัญคือหอมนี่ก็อีกหนึ่งอย่างที่เป็นขนมไทยโบราณ

คือขนมเขาจะคล้ายกับขนมน้ำดอกไม้เหมือนกันนะคะ

แล้วไส้อันนี้ก็คือจะมีแบบกลิ่นหวานหอม

เรียกได้ว่าเป็นขนมที่หายากติดหนึ่งในสิบของขนมไทยโบราณเลยนะคะคุณค่ะ
เราก็เลยต้องนำของหายากของอร่อยแบบนี้มาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังกันด้วยนะคะ
ซึ่งแน่นอนล่ะว่าของกินแบบนี้
ต้องไปซื้อในแหล่งที่เรียกได้ว่า
มีอายุอายุร้อยปี

ผมก็คอแห้งอยู่เนี่ยเอาไปดูไปดูภาพหน่อยไหมมีภาพไหม
มีเดี๋ยวมีบรรยากาศให้ดูแน่นอน
ซึ่งที่ตลาดคลองสวนร้อยปีเนี่ยนะคะจะมีร้านขนมไทยร้านหนึ่งชื่อว่า ร้านนันนพัฒน์
เขาจำหน่ายขนมไทยโบราณหลากหลายชนิดเลยนะคะ
ซึ่งพอเราไปแล้วเนี่ยเราก็ไปคุยกับเจ้าของร้านเกี่ยวกับขนมไทยต่างนานาว่ามันเป็นยังไง
แล้วก็ไปดูการทำขนมแต่ละอย่างอะขนมตะลุ่มเป็นยังไง
ทำยังไง เออนะคะเพราะว่าของดีของเด็ดแบบนี้ต้องเล่าสู่กันฟัง
นี่แหละส่วนประกอบต่างส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหมือนขนมโบราณ
มีไข่แดงน้ำตาลปี๊บกะทินะคะแป้งต่างก็เป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับของทางร้าน
นี่เจ้าของร้านนะคะเขาก็ทำให้ดูเลยถึงขั้นตอนการทำผสมส่วนผสมต่างเข้าไป
แล้วก็นำเอาไปนึ่งนะคะนึ่งเสร็จเรียบร้อย ก็แยกส่วนนะ
คือส่วนที่เป็นตัวแป้งแล้วก็ส่วนที่เป็นตัวหน้าคัสตาร์ดอีกทีหนึ่งคือคนละชั้นกันนะคะ
แล้วก็คนสมัยโบราณชอบนำไปทำบุญถวายพระ
ถือว่าเป็นขนมมงคลเพราะดูทั้งสีแล้วเนี่ยก็ดูสีนวลสวยงามนะคะ
แล้วก็เหมาะในการรับประทานอาหารหรือเอาไปใช้ในงานมงคลต่างนะคะ
ฟังเสียงเจ้าของเขาพูดถึงขนมตะลุ่มกันหน่อยค่ะ
ซึ่งเป็นขนมไทยที่หาทานได้ยากเป็นลำดับที่สามในสิบอันดับขนมไทยที่หาทานได้ยากค่ะ ความพิเศษของตัวขนมตะลุ่มตัวนี้นะคะ จุดเด่นของขนมคืออะไรอะครับ ความหวานหวานหอมมันความหวานของเราเนี่ยก็จะไม่ไม่ไม่หวานจนเกินไป เราอย่างคนสมัยก่อนอะก็จะนิยมใช้ความหวานเป็นตัว
ก็เป็นขนมที่เรียกได้ว่ามีสีสันสวยงามจากดอกอัญชันนะ
เออนะคะใครที่อยากจะไปลองลิ้มชิมรสซื้อฝากกันเนี่ย
ก็ไปได้นะคะที่ตลาดคลองสวนร้อยปีสมุทรปราการ
ร้านนันนพัฒน์เขาเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์
ให้เบอร์โทรศัพท์เอาไว้ละกันนะเผื่อจะสอบถามกันก่อนนะคะ
คือดิฉันก็ไม่แปลกใจนะคุณว่าทำไมคือหาทานยากมาก
เพราะว่าขั้นตอนวิธีการทำมันค่อนข้างจะพิถีพิถันแล้วก็ซับซ้อนนิดนึงนะคะ
แต่ว่าร้านนี้ถือว่าดีมากเลยนะได้ทำขนมโบราณดั้งเดิมแบบนี้
มาให้เราได้ทานกันเด็กสมัยใหม่จะได้รู้จักกันด้วย
โอ้โหในเบรกนี้นี่ครบเลยนะครับ